ยังคงติดตามหาตัวหนุ่มวัยยี่สิบสองปี
ที่เดินเท้าเข้าป่าเขาใหญ่

ของเหรียญบาทตราครุฑตามความเชื่อนะครับ
วันแล้วยังหาไม่พบนะครับ
ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้จากรายงานครับ
กรณีมีคนเดินหลงป่าในเขตอุทยานแห่งชาติยังเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
มีทั้งคนหาของป่ารวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่ชอบการผจญภัย
ล่าสุดเกิดขึ้นกับหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปี ที่เดินหลงป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นานถึง สิบ วัน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา โดยเป้าประสงค์ดูจะแตกต่างจากนักท่องเที่ยวและนักหาของป่า
คือการอยากลองของด้วยการนำเหรียญบาทตราคุดไปเดินป่า
ตามความเชื่อที่ว่าเหรียญนี้มีความคลังป้องกันสัตว์ร้าย
ก่อนจะมีการเปิดเผยเรื่องราวนี้จากนางปรัชนาวิสุทธิกุลอายุ ห้าสิบห้า ปี ชาวจังหวัดนครราชสีมาได้มาแจ้งความต่อตำรวจว่า
นายธนทัศน์ติยพงศ์พัฒนาอายุ ยี่สิบสอง ปี ลูกชายได้หายไป หลังบอกว่าจะมาที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ซึ่งตัวเธอยืนยันว่าลูกชายมีความเชื่อเรื่องเหรียญบาทตราคุดจึงอยากมาลองของที่ป่าเขาใหญ่แห่งนี้
พร้อมเผยว่าลูกชายเป็นโรคประจำตัวคือโรคไบโพล่าหรือโรคอารมณ์แปรปรวนร่วมด้วย
ส่วนความคืบหน้าตามหานุ่มที่เดินหลงป่ามีทั้งการปรูพรมเดินเท้าของเจ้าหน้าที่ป่าไม้
โดยได้จัดเจ้าหน้าที่หน่วยลาดตระเวนชุดเฉพาะกิจเป็นสี่ทีม
โดยแต่ละทีมจะรับผิดชอบตระเวนค้นหานายธนทัศน์
ในขอบเขตทีมละหนึ่งตารางกิโลเมตร
ซึ่งมีเนื้อที่ หกร้อยยี่สิบห้า ไร่
โดยลักษณะการเดินจะเดินเป็นลักษณะขึ้นลงเป็นฟันปลา

ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการเดินลาดตระเวนไม่น้อยกว่า สองถึงสาม วัน

รวมทั้งใช้อุปกรณ์อย่างโดรนบินค้นหาแต่ยังไร้วิแวว
โดยเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจะไม่ถอดใจ
และจะเร่งเดินเท้าปูพรมค้นหาตัวนายธนทัศน์

แต่อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควร

นายธนทัศน์ได้ขอติดรถเจ้าหน้าที่มาที่อุทยาน

ก่อนจะถามทางไปผาเดียวได้
ซึ่งหากใครพบบ่อแสหรือเจอตัวนายธนทัศน์

ถ้าพบเจอนะครับน้องทัศน์
นักท่องเที่ยวถ้าเจอน้องทัศน์นะครับก็ขอแจ้งบ่อแสมายังที่คุณแม่
ทางเจ้าที่ตำรวจหรือทางเจ้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ก็เราได้จัดชุดลาดตระเวนนะครับทุกวัน ตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ หกเจ็ด วันแล้วนะครับ
ก็ยังไม่พบ ร่องรอยของ น้องทัศน์ที่หายไปนะครับ
จะต้องเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยนะฮะโดยเฉพาะที่ว่าผมคิดว่าจะเน้นในเรื่องของจุดบริการนะครับ
แล้วก็จุดที่ว่า คาดว่าบางจุดคือ นักท่องเที่ยวไม่ได้เข้าไป
แต่ว่าเราก็จะดำเนินการสืบเสาะแล้วก็ค้นหาจุดที่บริเวณคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับ
ส่วนข้อกังวลว่านายธนทัศน์อาจจะถูกสัตว์ป่าทำร้ายระหว่างเดินหลงป่าหรือไม่นั้น
นายคันชิตศรีนพวรรณหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจว่า
สัตว์ผู้ล่าสูงสุดในพื้นที่เขาใหญ่คือหมาใน ซึ่งไม่ทำร้ายคน แต่กินกวางเก้งที่มีอยู่อย่างสมบูรณ์
ฉะนั้นจึงไม่กังวลว่านายธนทัศน์จะถูกสัตว์ป่าทำร้าย เพราะโอกาสเป็นไปได้น้อยมาก
พร้อมยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทุกคนจะไม่ถอดใจและเร่งค้นหานายธนทัศน์ให้เจอโดยเร็ว ทีมข่าวไทยรัฐทีวี